มาดูเหตุการณ์นี้ที่กระบี่กันบ้างค่ะ
ผู้ชายคนนึงไม่พอใจที่ถูกตำรวจมาตรวจค้นที่บ้านค่ะ
คว้ามีดพระตะโกนไล่ตำรวจนะคะ
แล้วสุดท้ายเขายอมรับว่าเขาดื่มน้ำกระท่อม
แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจจะมาค้นบ้านเขาทำไมค่ะ

เห็นถืออยู่นั่นก็คือมีดพระนะคะ

ถอยรถไปให้พ้นเขตบ้านค่ะก็โต้ตอบกัน
สุดท้ายตำรวจเนี่ยถอยรถออกจากบ้านผู้ชายคนนี้ไป
ไปถามเจ้าของคลิปค่ะซึ่งก็เป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
เขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือช่วงเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
เขายอมรับบอกเขาดื่มน้ำกระท่อมอยู่ที่บ้าน
เพราะเขาบอกว่าเขาเห็นว่าพืชกระท่อมถูกกฎหมายแล้ว
เอาแต่ตำรวจชุดนี้ไม่รู้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะคะ
ขับรถมาจอดในบริเวณบ้านแล้วพยายามจะเข้ามาจับเขา
แม่เนี่ยก็เข้าไปถามบอกว่าทำผิดอะไรก็ไม่มีใครตอบได้
ก็เลยเนี่ยค่ะเกิดการโต้เถียงอย่างที่เห็นในคลิป
จนสุดท้ายตำรวจก็ถอยกลับไปนี่ค่ะถอยรถไปแล้วค่ะ
คลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลคน
ก็ไปแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะคะ
ในเชิงไม่ค่อยพอใจกับการทำงานของตำรวจค่ะ
ทีมข่าวเราไปสอบถามทางตำรวจบ้างค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจงรักพิมพ์ทองภูมิกับสพปลายพระยา
บอกว่าทางตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีผู้ชายเกิดอาการคุ้มคลั่งถือมีดพระเดินไปเดินมา

ตำรวจก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเพื่อที่จะระงับเหตุค่ะ
พอไปถึงก็พบว่าผู้ชายคนนี้ยืนเอะอะโวยวายอยู่ที่บ้านตัวเอง
แล้วมีภรรยาถ่ายคลิปวิดีโอ
และเห็นแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าไม่ได้ออกไปก่อความวุ่นวายนอกบ้าน
ก็เลยตัดสินใจถอนกำลังออกมา
ก็ชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปตรวจค้นอะไร
อยากจะให้เข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยค่ะ

เขาก็เลยต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจะมาระงับเหตุค่ะ